ลุงหัวร้อนนะคะที่ขับรถพุ่งชนเพื่อนบ้าน
ตอนที่เขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านจนเขาเสียชีวิตเลยค่ะ

ไปรับจ้างขับรถให้กลับบ้านตรงกันข้าม
ในรถมีคนแก่มีทั้งเด็ก
ตั้งหลักแล้วพุ่งชนไปเต็มเลย แล้วก็ลากเข้าไปอะจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ นายไพบูลย์ส่างสารอายุห้าสิบหกปีเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุพรรณญาติบรรทุงอายุห้าสิบเจ็ด
โยธาชำนาญงานกรมทางหลวงชนบทเสียชีวิตหน้าบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์เมื่อยี่สิบห้ามกราคมเช้าวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทกัมพลอินทีวงตำรวจภูทรพระนครศรียุธยา
ก็คุมตัวนายภัยบูลไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
นี่ค่ะสอบปากคำเพิ่มเป็นชั่วโมงแล้วก็ฝากขังผลัดแรก
โดยเจตนาคัดค้านการประกันตัวด้วย ญาติผู้ต้องหา
ทนายความก็มาใช้ตำแหน่งข้าราชการของภรรยา
และนำหลักทรัพย์มาเพื่อยื่นขอประกันตัว
ก่อนนำตัวไปฝากขังมีประธานชุมชนของหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
หมู่บ้านกรุงศรีซิตี้ พันธาอากาศเอกสงครามสุภศรี
ไปเยี่ยมนายภัยบูลเอาน้ำชากาแฟปลาต้องโกข้าวต้มข้าวต้มมัดไปเยี่ยม
นะคะครับก็ในห้องขังที่โรงพักษ์สพพระนครศรีอุทิยามีผู้ต้องขังคดีอื่นอื่นด้วย

ประธานหมู่บ้านก็ไปให้กำลังใจให้ปรับตัวให้ได้
นายภัยบูลก็บอกว่าเครียดมากนอนไม่หลับ
นายรณรงค์แก้วเพชรได้พาภรรยาและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ไปยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เพราะว่าญาติฝั่งคนก่อเหตุเข้าไปยื่นขอประกัน สารไม่อนุญาต
ญาติฝั่งคนตายก็เลยไปยื่นคัดค้านที่ศาลด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมยื่นหลักฐานใหม่ที่บ่งชี้ว่า
มันอาจจะไม่ใช่แค่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มันอาจจะถึงขั้นข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ก็นำหลักฐานเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะมามอบให้กับศาลด้วย
ผู้ต้องหานะครับเพราะว่าเพราะว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาคงมาประกันตัวตามขั้นตอนทางกฎหมายทีนี้ทางครอบครัวเนี่ยติดใจว่าไม่ต้องการให้ประกันตัว ก็เลยจะให้ทำเอกสารทางกฎหมายยื่นให้เป็นเรื่องของเจตนาที่เล็งเห็นผลเป็นเรื่องเจตนาฆ่าไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่ทีนี้ทางครอบครัวเนี่ยอยากจะให้ทางตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ทีนี้ก็ต้องมาดูหลักฐานเพิ่ม
ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ได้ประกันตัวนะคะ
ก็ควบคุมตัวเข้าเรือนจำไปเลยสำหรับผู้ต้องหาค่ะ
แต่จะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่

ตอนนี้ทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตรวบรวมหลักฐานมาแล้ว
ทางทีมข่าวของเราค่ะคุณสุชาดาสิริคง
ไปที่วัดเสนานะคะที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมผู้เสียชีวิตก็คือนายสุพรรณเนี่ยค่ะ

มีพระราชทานเพลิงศพพรุ่งนี้สิบห้านาฬิกา
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผาศพสามี
ยังไม่รู้เลยจะบอกลูกชายยังไง
เพราะว่าคืนก่อนลูกชายจุดทูปบอกพ่อ
บอกว่าพ่อผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็พูดอยู่แบบนั้นสามนาทีได้นะคะ
แม่ก็ถามลูกว่าเออพูดอะไรเหรอลูกจุดทูปพูดอะไรกับพ่อ
ลูกบอกว่าเป็นความลับระหว่างลูกกับพ่อแล้วก็ยิ้ม

ทุกคืนก่อนนอนลูกชายยังเรียกพ่อให้ขึ้นไปนอนด้วยค่ะ
ลูกชายบอกว่ายังเห็นว่าพ่ออยู่หน้าบ้าน
ตรงจุดที่ถูกรถชนเพราะว่าลูกชายก็อยู่ไง
จังหวะที่เกิดเหตุลูกชายได้ยินเสียง
ทางภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็สัมผัสได้ว่าสามียังไม่ไปไหน
วนเวียนอยู่ที่บ้านบางครั้งไปเข้าฝันนะคะ
แล้วก็เลยบอกว่าเออมีอะไรจะให้ทำให้ก็บอกนะ
ทุกครั้งก็จุดทูปบอกอยากจะให้ดวงวิญญาณของสามีมาบอกนะ
ว่าอยากให้ทางครอบครัวทำอะไรเพิ่มเติมให้
แม่และลูกก็เหมือนใจสลายอะนะคะถ้า
ถ้านักข่าวมาอาจจะเห็นภาพบรรยากาศที่อาจจะยังไม่ได้เห็น
ตอนที่เขาไปจุดทูปบอกคุณพ่อ
แล้วเขาก็บอกว่าวันนี้เขามีเรื่องอยากเล่าให้คุณพ่อเขาฟัง
หนูบอกพ่อได้ไหมหนูเล่าให้คุณพ่อฟังได้ไหม
เขาก็นั่งอยู่ก็สักประมาณสามนาทีเนอะ
เหมือนเล่าอะไรสักอย่างให้กับคุณพ่อฟัง
เขาบอกว่ามันเป็นความลับระหว่างเขากับพ่อ

มันก็เป็นภาพที่หดหู่ของผู้เป็นแม่เนอะ
เขาก็เพิ่งจะเล่าให้ฟังเมื่อวานว่า
ด้วยด้วยบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นเนอะ
เขาก็มองจากกระจกชั้นสอง

มองลงมาเขาเห็นพ่อนอนอยู่กลางถนน
แล้วมาไง เอาพ่อเนี่ย
ก็รีบวิ่งลงมาดูว่าพ่อเป็นอะไร

เขาก็ถามว่าทำไมพ่อถึงซ่อมไม่ได้
เพราะเข้าใจว่ามันร่างกายมนุษย์อย่างที่
อย่างที่ที่เขาพูดให้ฟังนะคะเขาบอก
ร่างกายมนุษย์มันซ่อมแซมได้แม่
แล้วทำไมพ่อถึงซ่อมแซมไม่ได้

ร่างกายก็คือไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วลูก

เขาทำอะไรทุกวันนี้เหมือนเขาจะเรียกพ่อเขา ว่า

สิ่งที่ผู้ต้องหาทำลงไปเนี่ย

หรือจะอ้างว่าอะไรก็แล้วแต่ของตัวเองเนี่ย

ผมเชื่อว่าน้องเนี่ยรู้แล้ว

น้องเขาอยู่ในบ้านใช่น้องเขาได้ยินเสียง

เหมือนกับตะโกนต่อว่ากันทะเลาะกันอะไรแบบนี้
น้องเขาบอก ต้องเยียวยาจิตใจเขาแบบ

ค่ะ ทางด้านของ

นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย

ตาย ส่วนเรื่องงานก็

ทางเพื่อนร่วมงานบอกว่าเดี๋ยวจะสารต่อให้

คำพูดแกสุดท้ายก็คือแกบอกว่า พักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับขึ้นไป แล้วก็พอเช้าขึ้นมาแกก็เห็นก็โทรมาว่าแกเสียชีวิตแกไม่เคยดุลูกน้องเลยครับก็คือถึงว่าถ้าโกรธกันก็คือแค่พูดกัน อย่างนี้อาจจะมีแรงบ้างครับไม่เต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งวันครับแกก็จะมาหาลูกน้องเลยครับแต่ส่วนมากหัวหน้าคนอื่นก็จะไม่ง้อลูกน้องครับก็คือจะ โกรธเลยก็ทิ้งไปเลยครับ
แต่แกนี่ไม่เกินครึ่งวันครับแกก็จะมาหาน้อง
เข้าฝันแฟนผมครับก็คือคือครั้งสุดท้ายที่แกบอกแกว่า
เช้าพรุ่งนี้นะครับก่อนที่ก่อนที่จะกลับมาจากเชียงใหม่นี่ครับ

ก็เลยยังไม่ทำให้แกกินครับแกก็เลยบอกว่าอยากกินนะ

ใช่ครับ แล้วตอนนี้เราได้ให้ไปแบบคำ

ต่อให้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าบันดาลโทษะ
เพราะว่าถูกต่อว่าถูกยักษ์คิ้วให้ถูกท้าทายเนี่ยนะคะ
แต่ข้อหาก็หนักอยู่แล้วทางครอบครัวผู้ตายบอกว่า
อยากจะให้ถึงขั้นฆ่าโดยไตรตรอง
ฆ่าโดยไตรตรองโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลย